ของตกได้ กำลังขับตาม นี่
กำลังขับตามไม่รู้จะขับทันไหม หล่นจากรถปิกอัพ

ทันแล้วทันแล้ว เจอแล้วอย่าขับเร็วสิ รอผมด้วย รอผมด้วยอย่าขับเร็วสิ รอด้วย รอก่อนรอก่อน
บางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้ ทันแล้วแซง
แล้ว แล้วเขากำลังตามมาข้างหลัง
มีอะไรอีกไหมไปดูดิมีอะไรหล่นอีกไหม
เขาก็ไม่เห็นว่าเขาเขาไอ้นี่ เดี๋ยววางไว้บนหลังรถอะ ไม่มีอะไรหล่นเลยใช่ไหม
อะเดี๋ยวผม ขอบคุณมากขอบคุณมาก โชคดีร่ำรวย ครับผมขอบ
คุณครับ ครับผม มากคนโชคดี คนก็เรียกคนมีใจเมตตาเนาะช่วยเหลือ มาจากไหนกันครับผม
จากจังหวัดตาก โอ้ ไปแวะเข้าบ้านพี่เขาก็เลยเขาให้องค์นี้
เป็นสถานธรรม สถานที่ปฏิบัติธรรมก็เลยเอาของนี่หนีไว้บนหลังคา ครับผม
ครับผมโอเคครับ ไม่เป็นไรครับไม่เอาไม่เอาครับขอบคุณครับผม
หญิงที่ขายของที่ขายที่ขายขายของที่ตรงสี่แยกครับ
เขาเก็บของไว้ เขาเขาหยิบของขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่เอาออกมา
ออกจากตรงกลางทางครับ ผมก็เลยขออาสาหยิบของแล้วก็ ขับตาม
ประมาณสักสี่กิโลได้ครับ ก็ขับตามขับไปเรื่อยๆไม่เห็นนะ
ที่แรกขับไปก็ผมก็ไม่เจอไม่เจอ
หรอกแต่รู้สึกว่ารถเป็นสีส้มผมก็เลยพยายามมองรถสีส้ม
ช่วงขึ้นสะพานผมเห็นรถ กระบะมีของอยู่ท้ายกระบะ
ผมก็มั่นใจว่าน่าจะใช่เพราะว่าขับตามเลยแต่แกก็ขับอ่า
ขึ้นขึ้นสะพานเนาะแกก็ใช้ความเร็วผมก็พยายามขับด้วยความเร็ว
ตามแกแต่ก็มาทันตรงทางโค้งชะลอทางที่จะออกมาทางอ่า
ปักธงชัย ก็เลยขับประกบแล้วก็ผมก็บีบแต่บีบแต่
เรียกแกแกไม่ได้ยินผมก็เลยขับประกบแล้วก็ชี้ของให้แกดู
แล้วก็ขับแซงเลย ครับ ตอนทางพี่รู้สึกไงครับที่พี่โพสต์ออกมา
ความรู้สึกพี่รู้สึกไง คืออยากให้อยากให้เขาได้ของคืนเพราะว่า
ถ้าเราไม่ให้คืนตรงนั้นก็คือแกโอกาสที่จะได้ของคืนก็น้อยมาก
อยากให้แกได้ของคืนมากกว่าตรงนั้นไม่ได้คิดอะไร
คุณป้าแกหยิบตังค์ออกมาแกก็ขอบคุณนั่นแหละแล้วทีนี้เขาก็
หยิบตังค์มาให้ร้อยหนึ่งผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับผมผมไม่รับ
ผมอยากได้ผมอยากให้คืนอยากให้ของคืนถึงมือมากกว่า
ก็คือเขาจะมีสโลแกนที่ทำงานผมนะ เขาจะบอกว่าอ่า
วินเดอะมอลล์ของหายต้องได้คืน ครับผมนี่คือสโลแกนของวินพวกผม
ครับก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขอะได้ของแบบ อ่า
เขาเรียกว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วก็คือถ้าได้ของคืนมันมันก็
เพิ่มช่วยกำลังใจเพิ่ม มีกำลังใจ